ว่ามีคนใจดีมาถ่ายชีวิตโคตั้งสองตัวเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
เห็นบรรยากาศโดยรอบ คุณชนะเข้าใจดีแล้วเหรอไถ่สองตัว
เฮ้ยตัวเดียวก็ว่าโอ้โหบุญใหญ่แล้วนะ
คุณชนะไทยเป็นโอ้โห ยังไม่ค่อยคุย
ปะโถ เคยเคยถ่ายทั้งโรงฆ่าสัตว์เลยไหม
เอาเรื่องนี้กันก่อนที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ไปเจอกับครอบครัวของคุณธนิษฐ์พงชัยโชคอายุยี่สิบเก้า
นี่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวแล้วเขานำโคเพศผู้อายุประมาณสักปีครึ่ง
จำนวนสองตัว มาถวายกับทางวัดสว่างอารมณ์
คุณผู้ชมฮะการถ่ายชีวิตสัตว์ใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นบุญใหญ่เลยนะ
ซึ่งพระอาจารย์แป๊ะเจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์ก็ออกมาเป็นผู้รับมอบด้วยตัวท่านเอง
แล้วก็ทำพิธีเนี่ยนะก็มีการนำดอกไม้ทูบเทียนมาจุดถวาย
แล้วก็มีการสวดคำกล่าวอะไรก็ว่ากันไป
ในช่วงของการสวดทำพิธีเมื่อเสร็จสิ้นแล้วก็จะมีการโปรยข้าวตอกดอกไม้
เพื่อความเป็นสุริมงคลให้กับเจ้าโคทั้งสองตัวนี้รวมไปถึงผู้ที่มาถ่ายชีวิตมันด้วย
อะเขาเล่าให้ฟังนะครับว่าตัวของเขาผู้ที่มีจิตศรัทธาจิตใจดี
และอยากจะมาทำบุญในคราวนี้เขาบอกว่า เขาได้ไปถ่ายชีวิตมาจาก โรงฆ่าสัตว์จริงๆนะ
โรงเชือดที่จะ จัดการกับวัวเหล่านี้ไปทำการแปรรูปไง
ซึ่งไอ้สองตัวนี้กำลังจะถูกเชื่อดอยู่แล้วน้องใบตองคุณชิสา

เรียกได้ว่ามันรอดตายแบบบุดหวิดเลยจริงๆแล้วประกอบกับเขาอยากจะทำบุญกับสัตว์ใหญ่ในช่วงเดือนเกิดของเขาก็เลยตัดสินใจไถ่ชีวิตโคทั้งสองตัว
เชื่อว่าโคนั้นเป็นสัตว์ใหญ่อย่างที่ผมเคยบอกไปทำบุญกับสัตว์ใหญ่ได้บุญนักแล ดี
แล้วแบบมัน แรง น้ำหนักเรามัน มันกดดันอะ กดดัน
เหลือเขย่าแรง

สุดท้ายเขาก็ได้ดั่งใจหมาย
แต่ก็เป็นสามติ้วที่เขาเลือกมา
แล้วแต่คนนะไม่เหมือนกัน
แต่อย่างที่บอกฮะการได้ถ่ายชีวิตสัตว์ใหญ่ถือว่าเป็นบุญแล้ว

ผมเนี่ยตั้งใจอยากจะทำบุญอีกสักคราในชีวิต

เจ็ด two three ว่า